มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ตั้งแต่ตอนก่อนหกโมงก่อนครบทรงชาติเนี่ยแหละนะฮะ
แต่ผู้ชุมนุมก็ยังปักหลักกันอยู่
ตอนนี้น่าจะอยู่แถวสี่แยกนางเลิ้งใช่ไหมฮะ
บริเวณแยกนางเลิ้งตอนนี้ผู้ชุมนุมจำนวนน้อยมากค่ะ
มีการกระจายตัวออกไปจากพื้นที่ที่แยกนางเลิ้งแล้ว
มีส่วนหนึ่งที่ยังคงปักหลักในการปะทะกับทางเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจก็มีการประชาสัมพันธ์
ให้สื่อมวลชนออกจากพื้นที่
ให้สื่อมวลชนออกจากบริเวณสะพานข้ามแยก
แล้วก็สะพานข้ามทางด้วยนะคะตอนนี้
นี่เราจะเห็นภาพตำรวจ

กำลังตำรวจนี่ก็เริ่มเดินเข้ามา

ก็เดินมาจากที่ทางด้านของสะพานชมัยมรุเชษอีกส่วนหนึ่งค่ะ
สรุปแล้วตอนนี้คือมีกำลังตำรวจทั้งหมดสองจุด
ถูกต้องไหมฮะตรงถนนพิษณุโลกส่วนหนึ่ง ตรงสี่แยกนางเลิ้งส่วนหนึ่ง ใช่ค่ะมีกำลังตำรวจสองจุดด้วยกั
แล้วได้มีสัญญาไหมฮะว่าจะกระชับพื้นที่ตอนประมาณสักกี่โมงฮะ
ตอนนี้ทางด้านของแกนนำนะคะ
มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากออกจากพื้นที่แล้วนะคะ
มีบางส่วนพยายามที่จะทำลายป้อมที่แยกนางเลิ้ง
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการปูพรมเข้ามานะคะ
นี่ฮะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะเดินไปไหนกันฮะณตอนนี้

ด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณสองกองร้อยนะคะ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรถตู้
แล้วก็จะมีการผู้บัญชาการเหตุการณ์คอยสั่งตลอดเวลาว่าให้เดินหน้าแล้วก็ให้หยุดนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เพื่อเป็นการเคลียร์พื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกไปจากพื้นที่ทั้งหมดค่ะ

เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้ก็น่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับใช่ไหมฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ไม่
เห็นในพื้นที่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นทางกลุ่มผู้ชุมนุม เอ้ยขออภัยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อมวลชนเองค่ะ นะฮะแสดงว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศยุติกันไปตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้ว ขอบคุณคุณวิมลวันนะฮะ เดี๋ยวถ้าสมมติมีอะไรด่วนๆแล้วเราตัดกันเข้ามาที่